ที่ดาวมยุรีกันหน่อยค่ะออกอาการเดือดปุดปุดปุดปุดปุดพอๆกับ อากาศในช่วงนี้เลยนะคะตัดพ้อแทนน้องชายที่ทำงานไปแล้วเวลาล่วงเลยไปกว่าห้าเดือนแต่ค่าจ้างยังไม่ได้รับเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะมันเกิด อะไร ขึ้นคืออย่างนี้นะพี่ดาวเนี่ยเล่าให้ฟังว่าน้องชายแท้ค่ะ อ้าว ทำไมอย่างนั้น น่ะ ๆชื่อมิตรเปิดบริษัทจัดไฟรับว่าจ้างงาน

น้องเป็นคนรับงานมาการคุยกันเนี่ยน้องรับงานก็ต้องจ่ายเงินกับน้องชายเราพอเงินออกอะไรเงี้ยบอกว่าต้องบริษัทไลท์แมนมาทำเอกสารยื่นมานู่นเอาตอนแรกทำไมไม่บอกเขาคุณน้องขาสองแสนเองงานอะเกือบสิบวันความเดือดร้อนมันคือเกิดจากน้องเราเขาต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแล้วเขาละเขานัดแล้วนัดอีกก็ไม่ให้เขางานราชการอะอย่างมากเดือน

ต่อไปส่วนใครที่ค้างค่าจ้างก็รีบเอามาให้เขาช่วงนี้คนมันเดือดร้อน จริงๆ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจากหน่วยงานราชการจริงๆเนี่ยระยะเวลาตามที่พี่ดาวพูดเลยนะคะไม่ไม่ไม่ถึงแน่นอน สี่เดือน เคยร่วมงานอะไรแบบนี้นะคะโอ้น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะคะเอาไป คุณเคยร่วมงานใช่ไหม